ที่พม่าเนี่ยนะคะนั่งกันอยู่ในนั้นเนี่ยหลายสิบคนและขนของที่ขนไปเนี่ยก็มีจำนวนมากนะคะ
ระหว่างที่นั่งรถไปเกิดอาการอาเจียนเวียนหัวบางคนถึงขั้นหมดสติ

พอเข้าไปตรวจสอบในรถตอนแรกก็คิดว่า

แต่ว่าสรุปสุดท้ายน่าจะเกิดจากการที่
ของเนี่ยขนเอาไปเยอะเกินไปแล้วมันไปบังช่องแอร์
อากาศข้างในมันก็เลยไม่ระบายเนี่ยนะคะ

เป็นแรงงานชาวพม่าสิบเอ็ดคนค่ะ
หลังจากทั้งหมดมีอาการอาเจียน
บางคนก็อ่อนแรงบางคนหนักหน่อย
ขณะที่ทั้งสิบเอ็ดคนเขานั่งรถตู้โดยสารนะคะ
อยู่บนถนนสายเอเชียอำเภอมโนรมจังหวัดชายนาฏ
จากการตรวจสอบพบว่าเป็นผู้ใหญ่สิบคน

เจ้าหน้าที่ก็ให้แรงงานทั้งหมดนะคะ
นอนพักให้ออกซิเจนเพิ่มเติม
ผู้ป่วยส่วนใหญ่อาการปลอดภัยแล้วนะคะ
มีเพียงหญิงชาวพม่าอายุห้าสิบสี่ปี

เพราะว่าหมดสติไปเป็นเวลานานค่ะ
ตำรวจสอบสวนนายประเคียงทองพิจิตร

และนางสาวจารุณีรักษายศอายุสามสิบแปดปี

ให้ข้อมูลแบบนี้บอกว่าได้รับการว่าจ้าง
จากแรงงานกลุ่มนี้ทั้ง สิบเอ็ด คนจากสุราษฎร์ธานี
บอกไปส่งหน่อยที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะ
เพื่อเดินทางกลับพม่าในช่วงเทศกาลสงกราน

ออกเดินทางจากสุราธานีหนึ่งทุ่ม
ก็คือเมื่อคืนวันนี้หนึ่งทุ่ม
จากนั้นแวะตามจุดต่างเหมือนกันนะคะ
แวะตามปั๊มน้ำมันถึงสี่ครั้ง
เพื่อให้ผู้โดยสารได้ลงไปเข้าห้องน้ำ
ได้ลงไปผ่อนคลายไปซื้ออาหารรับประทาน
แต่หลังจากนั้นก็วิ่งยาวไปเลยค่ะ
เข้าสู่เขตจังหวัดชัยนาธ
ภรรยาเนี่ยสังเกตเห็นแรงงานพม่านั่งหลับกันไปทั้งคันนะคะ
จากนั้นเห็นคนหนึ่งหายใจติดขัด

สรุปแล้ว สิบเอ็ด คนไม่มีใครตื่นสักคนนะคะ
จุดที่เป็นแยกหางน้ำสาครเลยไปเล็กน้อย

พยายามปลุกบางคนลืมตามามองเหมือนกัน
แต่ไม่มีแรงขยับตัวเขาบอกแบบนี้นะ

เขาบอกท่าไม่ดีแล้วโอ้โหสิบเอ็ดคนเป็นแบบนี้นะคะ
รีบโทรศัพท์แจ้งสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ทันทีค่ะ

เจ้าหน้าที่ต้องไปตรวจสอบด้วยนะว่ารถคันนี้ทำไมถึงทำให้คนที่นั่งมาเป็นลมหมดสติแบบนี้ไปตรวจสอบรถคันนี้ใช้แก๊ส
แก๊สเนี่ยไม่มีการรั่วไหลนะรั่วรั่วไหลนะคะก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากการวางสัมภาระ
มันค่อนข้างเยอะแบบนี้ที่คุณผู้ชมเห็น
บางกล่องบางกระเป๋ามันไปบางช่องแอร์ที่จะส่งต่ออากาศไปด้านหลัง
ซึ่งเป็นที่นั่งของผู้โดยสารทำให้ระบบแอร์ภายในรถมีปัญหา
ประกอบกับสภาพอากาศภายนอกมันร้อนอบอ้าวนะคะ
ทำให้ผู้โดยสารขาดอากาศหายใจเป็นลมหมดสติกันทั้งหมด
อย่างไรก็ตามต้องรอเจ้าหน้าที่ขนส่งจังหวัดชัยนาธตรวจสอบสภาพรถ
อย่างละเอียดอีกครั้งหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะคะ